ก็แนะนำเลยนะคะประชาชนที่จะเดินทางไปเข้าร่วมในพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าให้นั่งรถโดยสารสาธารณะ
เพราะว่าจะไปจอดรับส่งในจุดที่สามารถเดินเข้าไปได้ค่อนข้างสะดวก
คือเริ่มปิดเส้นทางการจราจรแล้วนะคะคุณภาคภูมิ
ตั้งแต่คืนนี้สี่ทุ่มค่ะจะปิดเส้นทางการจราจรสิบแปดเส้นทางในพื้นที่ชั้นในนะคะ
ก็คือพื้นที่โดยรอบพระราชพิธีจะมีการปิดเส้นทางการจราจรเป็นสามระยะด้วยกัน
สำหรับคืนนี้เนี่ยเป็นระยะที่หนึ่งระยะเริ่มต้นนะคะ
แล้วก็จะมีจุดบริการรับส่งประชาชนที่สามารถเดินเท้าเข้าไปต่อในพระราชพิธีได้ค่อนข้างสะดวกนะคะ
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาเข้าร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เจ้าหน้าที่จะเปิดให้ประชาชนเข้าพื้นที่ได้ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมตั้งแต่ตีห้า
ผ่านจุดคัดกรองต่างๆแต่ว่าจะปิดการจราจรล่วงหน้าตั้งแต่สี่ทุ่มคืนนี้ค่ะ
จะเริ่มปิดการจราจรพื้นที่ชั้นในเป็นการปิดระดับที่หนึ่งนะคะเขามีทั้งหมดสามระดับด้วยกัน
คืนนี้ระดับแรก สิบแปด เส้นทาง เพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบพื้นที่โดยละเอียดนะคะ
สำหรับเส้นทาง สิบแปด เส้นทางที่ปิดการจราจรตั้งแต่ สี่ทุ่มคืนนี้ ประกอบไปด้วย
ถนนพระอาทิตย์ ถนนราชินี ถนนราชดำเนินใน ถนนสนามชัย ถนนหลักเมือง ถนนกัลยาณไมตรี ซอยสรานรม ถนนเจริญกรุง ถนนพระพิพิธ ถนนหน้าพระธาตุ ถนนพระจันทร์ ถนนมหาราช
วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร ถนนมหาราชข้างพระบรมมหาราชวัง ถนนเศรษฐการ ถนนเชตุพน ถนนท้ายวัง
ถนนหน้าพระลานและถนนพระยาเพชรค่ะนี่คือระยะแรกระยะที่หนึ่ง นั่นเท่ากับว่า พรุ่งนี้เช้าที่จะเปิดทำการเปิดทำงานกันเนี่ย
ท่านที่อยู่ในพื้นที่แถวนี้ที่จะต้องผ่านแถวนี้ท่านต้องทราบว่าจะปิดการจราจรแล้วนะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะปิดระยะที่สองระยะที่สามเพิ่มเติมต่อเนื่องไปเลยนะคะ
จะเปิดการจราจรอีกครั้งก็คือหลังเสร็จสิ้นพระราชพิธีนะคะ
ตุลาคมตั้งแต่ตีห้าก็จะปิดระดับสองค่ะ
ระดับสองเนี่ยยี่สิบเจ็ดเส้นทาง
ประกอบไปด้วยทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี
ปิดทางขึ้นลงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าจากแยกอรุณอมรินถึงแยกผ่านพิภพลีลา
ถนนราชดำเนินกลาง จากแยกผ่านพิภพลีลาไปจนถึงแยกผ่านฟ้าลีลาศ
รวมถึงถนนที่เชื่อมต่อกับถนนราชดำเนินกลาง
คือถนนราชินี ถนนอัศดาง ถนนตะนาว ถนนดินสอ ถนนพระสุเมน
และถนนมหาชัยค่ะ นี่คือระดับสอง
รวม สี่สิบสอง เส้นทางด้วยกัน
ปิดถนนลูกหลวงตลอดทั้งสายค่ะ
ถนนหลานหลวงถึงแยกสะพานขาว
และให้เดินรถทางเดียวในถนนกรุงเกษม
จากแยกสะพานขาวถึงแยกกษัตริย์ศึก
ส่วนถนนราชดำเนินนอก
จากพระลานพระราชวังดุสิตถึงแยกจอปร
จะปิดการจราจรเป็นระยะระยะตามแยกนะคะ
แต่ถ้าหากว่าประชาชนเดินทางมาจนเต็มพื้นที่แล้ว
ก็จะปิดการจราจรเต็มรูปแบบเลยค่ะ
ถนนศรีอยุธยาจากแยกพลหนึ่งถึงแยกเบนจมะบพิษ
ถนนพิศนุโลกจากแยกวังแดงถึงแยกพาณิชยการ
ถนนกรุงเกษมจากแยกประชาเกษมถึงแยกพาณิชยการ
ถนนวิสุทธิกษัตริย์จากแยกวิสุทธิกษัตริย์ถึงแยกจอปร.
ถนนจักรพรรดิพงศ์จากแยกจปรถึงแยกแม้นศรี
ถนนนครสวรรค์จากแยกผ่านฟ้าลีลาศถึงแยกนางเลิ้งค่ะ
นี่นะคะก็เป็นระดับหนึ่งระดับสองระดับสาม
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะ
ก็คือจะไม่อนุญาตให้ประชาชนนำรถยนต์เข้าไปในพื้นที่ค่ะ
แล้วก็จะเปิดการจราจรอีกครั้งเมื่อเสร็จสิ้นพระราชพิธี
แต่มีจุดในการรับส่งประชาชนนะคะ ห้า จุดด้วยกัน
ถ้านั่งรถโดยสารสาธารณะมาก็สามารถขึ้นลงรถได้
ห้า จุดดังนี้นะคะ สนามม้านางเลิ้งค่ะ
หน้าบ้านมนังคศิลา แยกเมอริคิง แยกอรุณอมรินทร์ แยกวิสุทธิกษัตริย์
ซึ่งเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดนะคะที่ประชาชนสามารถเดินเท้า
เข้าไปในบริเวณมณฑลพิธีได้ค่ะ

ถ้าต้องการไปท้องที่ของท้องสนามหลวง

แล้วก็นั่งรถที่เขาจัดไว้อำนวยความสะดวกรับส่งให้นะครับ